พี่เดี๋ยวกันชีวิตในวัยเด็กพี่เป็นยังไงเล่าให้หนูฟังหน่อย

พี่ลำบากไหมทำงานมาตั้งแต่เด็กหรือเรียนหนังสือมายังไง

คือเราจนมากอะจนแบบไม่มีไม่มีสักอย่างหนึ่งเลยที่บ้าน
ที่ดินก็ไม่มีอยู่ในป่าสงวน ก็คืออยู่บนที่หลวงอะ อือฮึ
แต่ว่าด้วยความที่แบบพี่นาไม่มีแต่พี่ทำนาจนกระทั่งพี่เก็บข้าวเกี่ยวข้าวรับจ้างอะ

จนมีข้าวมียุ้งข้าวอะ พี่เป็นคนเกี่ยวข้าวเร็วมาก เก็บข้าวเนี่ยหกสิบ หกสิบกรัมเนี่ยจะได้ร้อยกรัมจะได้เรา
เขาเรียกเป็นแกะ แล้วเก็บเฉพาะรวง

แล้วก็ในระหว่างที่เกี่ยวข้าวเก็บข้าวก็จะเอาอวนเอาแหอะไรไปดักไว้ในคลองเพื่อจะได้ปลา
พอตอนเย็นกลับมาจะได้เอานั่นมาทำกับข้าวกินที่บ้าน
คือเป็นคนที่ทำงานจริง ๆ ทุกอย่าง
เคยถึงขนาดปลูกพริกขี้หนูคนเดียวสิบไร่ถางหญ้าคนเดียวสิบไร่
คนที่บ้านหาว่าพี่บ้าเวลาพี่แบกจอบเดินเนี่ยเขาจะเดินหลีก

คนบ้าเขากลัวพี่ ฟันเอาไงว่า เกิดมันเอาจอบไปเฟี้ยงไปฟันเอายังไงคือถางหญ้าน่ะ เขากลัวว่าเป็นบ้า อ๋อ
ถากย่าคนเดียวแล้วปลูก รับจ้างทำงานทุกอย่างที่ทำ
จนโตเป็นหนุ่มนะจน โตก็ทำงานมาตลอดเลย อืม
ทำทำแบบคือพ่อตอนมามีมาได้กับแม่เนี่ย

พ่อเนี่ยตอนมาได้กับแม่เนี่ยพ่ออายุเกือบห้าสิบห้า หกสิบจะห้าสิบห้าแล้ว ค่ะ
แล้วแม่สิบเก้าแต่ว่าพอมามีมีลูกเนี่ย
แกอายุมากแล้วแกทำงานไม่ค่อยไหวแล้ว
ก็เลยลูกก็ต้อง ก็เลยต้องต้องเลยต้องทำก็เลยลูกต้องทำ

กรีดยางนี่เป็นหน้าที่ประจำเลย

ต้องกรีดเพิ่มสองแรงถึงจะได้เท่า

ดาวอาทิตย์คือคุณพ่อเป็นเกษตราธิบดี
แสดงว่าพ่อเขามีอัตลักษณ์ส่วนตัวที่เด่นชัด
จะเป็นอย่างไรก็ตามทีมีความทรนงตน
จะจนก็ไม่แบบขอใครกิน
เป็นคนที่มีความรู้ก็ยึดมั่น เชื่อถือ เชื่อมั่น โอ้พ่อพี่ใจเด็ดใจ

ความเป็นอย่างนั้นของพ่อเนี่ยมีมากกว่าร้อยล้านเท่า

จนขนาดไม่ยอมสูญเสียอัตลักษณ์ตรงนั้น
แต่พี่เอกยังสามารถจะปรับเปลี่ยน
พัฒนาปรับปรุงวิเคราะห์สังเคราะห์อะไรขยายตัวไปได้มาก

เป็นมากกว่าที่อาจารย์บอกอีก

พ่อเป็นคนที่แบบ ขอก็ไม่ขอใคร

เป็นคนที่ไปทำโน่นทำนี่ทำนั่นอะไรต่างๆ

โดยที่แบบรอบบ้านใกล้เคียงเขาทำกันเท่านี้
เราต้องทำไม่แค่พอพอประทังไป
ต้องทำให้ดีต้องทำให้หนักยิ่งกว่า

เราจะหุงข้าวที่บ้านน่ะหนูแหม่ม
บ้านที่เหมาะกับหุงข้าวได้ใช้ในไม้ฟืน

พ่อบอกว่าเราจะเป็นธาตุไม้ฟืน

ก็มาหามาเก็บเอาไว้สิ ต้องเอามาเก็บไว้

ตัวพี่เองเนี่ยไม่ยอม
ไม่ยอมไม่มีกินตั้งแต่เด็กๆพาโลงพี่ก็ไปเป็น ครั้งรับจ้างทุกอย่างทำหมด ครับ รับจ้างก็ทำหมด ใช่เคยเป็นภารโรงด้วย เป็นภารโรงนี่โอ้โหภารโรงนี่เกียรติ

เพราะว่าเด็กมันเข้าไปทำ
ธุระของเขาแล้วมันเรี่ยราด อะมันก็เรี่ยราดอะเนาะเด็กๆ
แล้วเราก็ต้องล้างแต่ชอบอยู่อย่างหนึ่ง

เออกำลังจะถามว่ามาสนใจร้องเพลงตอนไหน
คือจริงร้องเพลงร้องไม่เป็นตั้งแต่แรกแหละ

เป็นนายหนังตะลุงไงเป็นมโนรา

การใช้เสียงการร้องการรำอยู่แล้ว

มาพัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าตอนมาเป็น

ห้องห้องน้ำ ร้องในโอ้มันเพราะมากเลยน้องแหม่ม ร้องในนั้นเนี่ยแบบกังวานแบบหวานแววเลย ห้องน้ำ เสียงมันก้องเลย อืม เอ่อตะลุงกับมโนราพี่เรียน
อะไรก่อน โอ้โหงั้นพี่เป็นภาคเลยไหม ในหนังตะลุงมันจะมี เป็นหนังตะลุงก่อน ใช่เป็นนักพากย์
ตัวเอกที่สำคัญก็คือฤษีกับไอ้เท่ง
ที่มันจะต้องสอนข้อทงข้อธรรม

ที่เราจะเข้าพระเข้านางเราก็เป็นตัวพระ แต่เวลาที่เราแสดงความรู้สึกของ

นี่ไงตัวเขาเขาเรียกตนุเป็นวินาศ ตนุเป็นวินาศแปลว่าอะไรรู้ไหม
ดวงแบบนี้ดูยากที่สุดคำว่าตนุเป็นอาริแปลว่ากวนประสาทคน
ตนุเป็นมรณะเป็นคนที่ เกิดเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ชีวิตผลัดเปลี่ยน
ตนุเป็นวินาศแปลว่าบุคคลผู้ที่มีตนุเป็นวินาศยากแก่การที่จะดูได้
เพราะวินาศแปลว่าลึกลับแปลว่าตายก็ได้แปลว่าเกิดก็ได้แปลว่าตายแล้วเกิดก็ได้
ว่านึกไม่ออกในความเป็นไปของเขาเราไม่สามารถคาดการณ์
ดูไม่สามารถชี้ให้เป็นไปอย่างไรตัวเขาจะเป็นที่ตัวเขาอย่างที่เขาจะเป็น
มันเป็นคนที่แบบหนูแหม่มค่อนข้างที่จะแบบ มั่นใจในชาติกำเนิดที่ตัวเองเป็นมาอย่างเงี้ย
เคยมีหมอดูเคยแบบอย่างที่ใต้น่ะน้องสาวที่บ้านเนี่ยแม่เลยทุกคนเขาเชื่อเรื่องอย่างนี้มาก
แต่พี่เนี่ยเรื่องเขาเรียกฮวงจุ้ยใช่ไหม ฮวงจุ้ยเรื่องปรับฮวงจุ้ยเรื่องอะไรเงี้ย
เขาจะมีร่างทรงร่างทรงอะไรเงี้ยมาบอก ทุกที่ไปหมด
ที่บ้านเขาจะแบบ แต่ผมผมไม่เอา เขาจะมีเคารพนับถือของเขาอะ
แล้วเขาก็จะมาบอกน้องว่าเนี่ยเมื่อก่อนชาติที่แล้วนะคุณเอกชัยเคยเป็นเจ้าเมืองพัดเจ้าเมืองนะเคยเป็นเจ้าเมืองมาก่อนโน่นนี่นั่น
ต้องไปทำบุญอย่างนี้แล้วถึงจะได้อย่างนี้ผมบอก จริงเหรอ
เคยเป็นเจ้าเมืองทำไมตอนเกิดมาที่ดินสักแปลงหนึ่งยังไม่มี
แสดงว่าตอนเป็นเจ้าเมืองคงชั่วมากอะ แล้ว โดนยึดโดนยึดคืน
ออกมาเป็นเนี่ยไม่มีอะไรอยู่เลยมันจะไปเชื่อทำบ้าอะไร
เรื่องชาติที่แล้วนี่อย่ามาพูดกับผมนะผมไม่เอาถ้าเรื่องชาติ
ผมเอาวันนี้ไงอย่างที่ผมบอกถ้าอย่างชาติที่แล้ว
แล้วผมเอาพระพิคเนตมาวางไว้ที่บ้าน มาวางแล้วก็มีน้ำตกไหลลงมา
บอก ไม่ได้แม่น้องพาหมอมาไม่ได้จะทำให้คนอยู่บ้านเจ็บไข้ได้ป่วย
แล้วผมก็มีเหตุผลของผมบอกผมเป็นคนไปซื้อพระพิคเนตองค์นี้มาเอง
ที่ โคราช ไปไปไปไปเช่าไปซื้อเป็นปูนปั้นเป็นเป็นปั้นอะ เช่ามาเช่ามา

แล้ว ไอ้ที่ร้านเนี่ยมันมีเป็นร้อยองค์ แล้วบางองค์ก็นอนโก้งโค้งอยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันปั้นวางไว้เรี่ยราดอะแล้วอีกคนขายก็นุ่งสั้นแค่นี้
แล้วก็เดินพาข้ามเอาองค์ไหนดีคะก็จะเลือกไป
แล้วเราเอามาวาง แล้วเราจะป่วย และอีร้านบ้านนั้นไม่เป็นอะไรเลย
คืองงอันนี้งง งงจริง

แล้วทำไมเราต้องป่วยเรามาวางดีแล้วมีต่อไม้ด้วย

มีน้ำตกไหลเป็นตอไม้ ไม่ได้นี่มีนางไม้เออเออเออ
มีนางไม้มีเทพารักษ์เขาดูแลอยู่ไม่รู้ไม้ตั้งแต่ยุคไหนมาไหน
ผมก็เลยบอกไปดูที่จตุจักร
มีเป็นท่อนเป็นพันกองเลย
ถ้าบ้านเรามีองค์หนึ่งที่จตุจักรต้องเดินสบายเกี่ยวกันแน่
คือมันต้องมีปัญหาอย่างเงี้ยอันนี้คือ
อันนี้คือไม่เอา เออวิธีคิดของเราอันนี้คือไม่เอา ผมขออธิบายหน่อย เอ่อผมก็มีข้อ อ่าอาจารย์
ให้พี่แล้วก็ท่านผู้ชมคือศาสนาพุทธสอนให้เชื่อเรื่องกฎแห่ง

มีจริงแต่ไม่ได้เอาชาติพบมาเป็นสรณะ

ผมจะชี้เห็นว่าบุคคลที่
ที่เกิดมาแล้วนั้นย่อมไม่ได้เกิดชาติเดียว
ย่อมเวียนเกิดพุทธเจ้ายังเกิดตั้งห้าร้อยชาติ
คือถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้ผม พี่เข้าใจไหมโอเคไหม

ตอนนี้นี่เขาร้องไห้มากเลยนะ

หนูพวกหนูก็ไม่เอา ผมกำลังจะสื่อสารว่า

เกิดเป็นคนชั้นสูงที่มี
ยศถาบรรดาศักดิ์มีบุญบารมี
เคยอยู่ในลำดับที่ดีที่งามแน่นอน

ถูกต้องครับ จิตมันติดมาอย่างนี้ฟังได้

ฝักไฟการเป็นชาติที่แล้วในเดี๋ยวนี้

นี่คือที่มาแห่งกรรมเวียนมาเกิด

รักดีรักงามปรานีตวิจิตบรรจงมันเป็นจิตสูง
มันก็จะพัฒนาในการสร้างสรรค์อะไรได้มากมาย

เอาไปห่อกะปิอย่างเดียวแหละทำอะไรไม่ได้แล้ว

ในใจตรงที่สะพานเพราะฝนมันลงโปรยๆ

เพราะมึงแบบสาหัสมากแล้วไม่อยู่แล้ว
ชีวิตมัน มันทุเลศที่สุดแล้วอะ
กับการเข้ามาคนมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ก็คิดว่าเดี๋ยวเดินไปถึงกลางสะพานก็จะกระโดดเลย

ถ้ามดดำเจอพี่ตอนนั้นน่ะพี่อาจจะเสียตัวก็ได้

บันทึกเสียงชุดแรกเนี่ยไปเสนอค่าย
ได้เข้าค่าย เซ็นสัญญาเรียบร้อยดีใจมากเลย
อีกเจ็ดวันค่ายประกาศล้มละลาย